ติดเล่าอย่างหนักเลยทีนี้เขาตั้งใจอ่ะตั้งใจดีบอกว่าอยากจะหักดิบเลิกเล่าให้ได้แล้วก็เลยเตรียมตัวว่าจะไปปฏิบัติทำเลิกเล่านะคะเตรียมจะมีการบวชแต่ทีนี้ปรากฏว่าระหว่างเตรียมตัวหายตัวไปอย่างไรร่องรอยแล้วคือตอนนี้เกือบสี่วันแล้วนะคะชาวบ้านระดมกันค้นหาก็ยังไม่พบเลยอ่ะค่ะเหตุการณ์นี้นะคะผู้ใหญ่บ

เลิกเหล้าแบบหักดิบก็เลยตัดสินใจจะบวช ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็เลยมาปฏิบัติธรรมไปก่อนจะหัดสวดมนต์นั่นนู่นนี่ให้ได้ เดินทางมาถึงวัดตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เตรียมพร้อมจะบวชนะคะ แต่ตอนเช้าวันถัดมาค่ะ ยี่สิบหก พฤษภาตอนตีสี่เพื่อนไปปลุกให้ตื่นจะมาให้มาสวดมนต์ด้วยกัน แต่ไม่พบตัวค่ะ
ล่าสุดชาวบ้านนำของเส้นไหว้ไปบนกับเจ้าพ่อคำเกียงคำลือเจ้าที่เจ้าทางที่ชาวบ้านเคารพขอให้พบตัว โดยผู้ใหญ่บ้านก็จะประสานฝ่ายปกครองในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยจะได้มาช่วยตามหานะคะ สำหรับข้อมูลส่วนตัวผู้สูญหายในต๋องเป็นคนรูปร่างสูงค่ะโกนหัวแล้วด้วยสวมชุดขาวผิวสองสีเนี่ยนะคะตามภาพค่อนไปทางคล้ำถ้าใครพบเห็นนะคะช่วยแจ้งหน่อยนะคะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะเป็นเบอร์ของลูกสาวแล้วก็เป็นเบอร์ของญาติด้วยนะคะอะใครเห็นนะคะ